เป็นเรื่องราวที่อยู่ในความสนใจของประชาชนทั้งประเทศ
ณขณะนี้นะครับเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เชียงใหม่
แต่ว่าณขณะนี้แม้แต่คนพื้นที่ภาคใต้เองก็อยากรู้ครับว่า
เรื่องนี้ตกลงแล้วจะเป็นยังไงต่อจะลงเอยอย่างไร
เพราะว่าเรื่องนี้นะครับคนที่บาดเจ็บเจมส์บอลนั้น
ณขณะนี้อาการก็ยังคงอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์

ในขณะที่คุณบอลกฤษณะเองนั้นดอดเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
และเจ้าตัวก็บอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเครียดนอนไม่หลับมาหลายวันครับ
แต่ยังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
ถ้าหากว่าผิดจริงก็พร้อมถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ความคืบหน้าคดีกาดร้านมารินสกายรุมทำร้ายนายอิสราชนายอิสราชนุวัฒน์ วันคาวิสัน
ลูกชายพลตรีวิทยาวันคาวิสันผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด
จังหวัดน่านบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจตรีพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า
นำพนักงานสอบสวนเดินทางไปขออำนาจศาลจังหวัดเชียงใหม่
ออกหมายจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องในคดีนี้รวม สี่ คน
คือนายกฤษณะอมิตศูนย์อายุ สามสิบหก ปี
นายอภิวัฒน์ ณ ลำพูน อายุ ยี่สิบสาม ปี
นายอดิศักดิ์เพ็งเหล็งอายุ ยี่สิบ ปี
และนายฐานันดรหมั่นแสวงอายุ ยี่สิบสาม ปี
ความผิดฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายบาดเจ็บสาหัส
และศาลออกหมายจับโดยพิเคราะห์จากพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่
หลังถูกออกหมายจับนายกฤษณะนะครับให้ทนายความติดต่อพนักงานสอบสวนผ่านทางโทรศัพท์
ว่าพร้อมที่จะเข้ามอบตัวแต่ยื่นเงื่อนไขว่าจะต้องได้รับการประกันตัว
ซึ่งผู้บังคับบัญชาระดับสูงไม่ยินยอมตามเงื่อนไขดังกล่าว
พลตำรวจตรีภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า
กำชับเจ้าหน้าที่ให้เร่งจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ
ต่อมาในช่วงบ่ายนายฐานันดร นายอดิศักดิ์และนายอภิวัตรสามผู้ต้องหา
เดินทางพร้อมกับทนายความเข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจภูธรช้างเผือก
เพื่อต่อสู้คดีโดยไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับ
ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำอย่างเคร่งเครียดในห้องทำงานของผู้กำกับการ
จากนั้นครับ เวลาประมาณสี่โมงเย็น นายกฤษณะหรือว่าบอลเนี่ยนะค
เดินทางมาพร้อมกับนางสาวิกาณตะกั่วทุ่ง มารดา และทนายความ
มอบตัวกับผู้กำกับการตำรวจภูธรช้างเผือก
พร้อมนำหลักทรัพย์เพื่อเตรียมยื่นประกันตัว
โดยนายกฤษณะยังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
และหากว่าผิดจริงตัวเองบอกเลยนะครับว่าก็พร้อม
จะเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้ต้องหาครับ
จริงอยากแค่จะมาอธิบายนะครับเมื่อวานผมนะครับ
ได้ไปสอบปากคำนานกว่าเกือบสิบชั่วโมง
ทีนี้ครับก็เลยไม่ด้วยความเราเครียด

ก็เลยหลับแล้วก็พอรู้ข่าวว่ามีการออก
หมายจับผมก็เข้ามามอบตัวตามหลักความยุติธรรมครับ
อะไรผิดอะไรถูกว่าตามความยุติธรรมครับ
ถ้าผมผิดจริงผมก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ทำผิดนะครับ
แต่ผมก็ยังยืนยันว่าความยุติธรรมน่าจะช่วยผม
ให้รอดจากความผิดได้นะครับ
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่า
สั่งการให้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม
และผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า
สอบสวนคดีทำร้ายร่างกายลูกชายผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด แล้วนะครับ
หากนายกฤษณะถูกคุกคามจริงตามที่ออกมาระบุ
ก็ให้ทำเรื่องถึงตำรวจเพื่อขอความคุ้มครอง
แต่เชื่อว่าแม้คู่กรณีจะเป็นทหารไม่มีทางคุกคามใคร
ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย
โดยได้สั่งให้เจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบใบอนุญาตโรงแรมทุกแห่งในจังหวัดเชียงใหม่
หากพบว่ามีการทำผิดกฎหมายต้องดำเนินการทันทีครับ
ส่วนการดำเนินการปราบปรามผู้มีอิทธิพลที่ผ่านมา
พบว่าจับกลุ่มพร้อมกับยึดอาวุธสงครามหลายคดี
แต่ยังไม่ทราบว่าเชื่อมโยงกับนักการเมืองหรือไม่
ด้านผู้บัญชาการทหารบกนะครับพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์
ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีลูกชายของผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ สามสิบแปด
ค่ายสุริยพงศ์ถูกทำร้าย โดยบอกว่าได้โทรศัพท์ไปให้กำลังใจ
ซึ่งทางด้านของพลตรีวิทยานั้นก็เป็นคนเรียบร้อยเป็นคนสุภาพนะครับ
ส่วนที่นางสาวิกา ณ ตะกั่วทุ่งแม่ของนายกฤษณะออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
นายกฤษณะหรือว่านายบอลเนี่ย เกรงว่าจะมีอันตรายต่อชีวิตนั้น
มีคนติดตามมีคนข่มขู่คุกคามยืนยันว่ากองทัพบกไม่ทำอะไรแบบนั้น
เรื่องนี้ให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายทุกอย่างไม่ต้องเป็นห่วงครับ